ช่วงวัยที่มีสิวเซียนนะครับ

แต่ทีนี้ล่ะคุณในโลกโซเชียลมีการแชร์วิธีการกำจัดสิวเซียนโดยใช้

โอ้โหซึ่งมันพลังสุดยอดเลยนะ

แต่เอามาใช้ในการกำจัดสิวเซียน
ซ้ำยังอวดอ้างว่าสิวเซียนออกจริงประหยัดจริง
แต่เรื่องนี้ร้อนถึงเพจดังต้องออกมาโพสต์เตือนนะว่ามันอันตรายนะครับ
ระบุว่ารีวิวกาวตราช้างกำจัดสิวเซียนที่จมูกหมดปัญหาสิวเซียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ออกจริงประหยัดจริง
กาวตาช้าง ยี่สิบห้า บาท ทิชชู่ ห้า บาท
โดยมีผู้แชร์โพสต์ดังกล่าวมากกว่า สองพัน ครั้ง
คุณแล้วเขาก็มีการพิสูจน์ให้ดูนะครับ
แล้วก็ลอกปื๊ดลอกปื๊ดให้สิวเซียนออกนะฮะ
ในเรื่องนี้ทางเพจดราม่าแอดดิตของนายแพทย์วิทยวัฒน์สิริประชัยอดีตหมอโรงพยาบาลเกาะลันตา

วันว่าจะเห็นรีวิวดังกล่าวแล้วกลับไปทำตามจนอาจเป็นอันตรายต่อผิวหน้าได้
เนื่องจากกาวตาช้างพลังหนึบเนี่ยนะฮะ
หนึบเร็วแข็งตัวไวมาก
อีกทั้งกาวชนิดนี้ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อให้ลอกสิวเซียน
กาวแข็งติดผิวต้องค่อยเอาออกเบาด้วยน้ำอุ่น
แต่หากดึงออกแรงผิวอาจจะหลุดมาทั้งยวงได้
ขณะที่ชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นพร้อมกับแชร์ประสบการณ์
เคยใช้กาวตราช้างลอกสิวเสื้อนมาแล้ว
สุดท้ายผิวหลุดกลายเป็นแผลถาวรเลยล่ะครับ
และบางรายยังเข้ามาแนะนำวิธีลอกสิวเซียนโดยใช้ไข่ขาว
บอกว่าเป็นวิธีที่ปลอดภัยเหมือนที่คุณอาริยาแนะนำคุณ
เราเคยใช้กาวตาช้างแล้วมันหยดติดนิ้วไหม
แล้วนิ้วเราติดกันแยกนิ้วออกไม่ได้เนี่ย
กว่าจะเอานิ้วออกมาได้มันลอกจนบางทีแดง

หลุดไปด้วยเนอะ แล้วอันนี้ เอามาใช้ ทากระดาษแล้วมาติดสิวเซียนเนี่ย ค่ะเหลือเล็กน้อยก็เพิ่ม

ส่วนอีกเรื่องก็ต้องเตือนสาวหนุ่มเช่นเดียวกัน
เมื่อหมอสูตินรีแพทย์โรงพยาบาลตำรวจได้ออกมาโพสต์ในเพจเฟซบุ๊ก
พบว่ามีหญิงอายุ สามสิบแปด ปีสุขภาพดีแข็งแรง

มีหน้าท้องยื่นตอนแรกเข้าใจว่าอ้วน

พนักงานนวดทักว่าเหมือนมีเนื้อนะ
เหมือนมีก้อนเนื้อหรือเนื้องอกอะไรหรือเปล่า
เพราะนวดไปคลำไปพบก้อนเนื้อ
ผู้หญิงวัยสามสิบแปดปีคนนี้ก็เลยเข้าพบแพทย์ทำอันตราสาว
พบว่ามีถุงน้ำในรังไข่ขนาด สิบหก เซนติเมตรคุณ
เอ็กซาเรย์เห็นถุงน้ำมีลักษณะผิวเรียบ

ภายในมีของเหลวแยกเป็นสองชั้นชัดเจน
และก็ทำการผ่าตัดออกมา
พบว่าภายในก้อนประกอบด้วยไขมัน
ผิวหนังเส้นผมกระดูกฟัน
น้ำหนักรวมประมาณหนึ่งกิโลกรัมกว่า
นี่ขออภัยคุณผู้ชมที่กำลังทานข้าวเช้าอยู่ด้วยนะคะ

แต่สิ่งนี้มันออกมาจากท้องของผู้หญิงวัย สามสิบแปด ปีจริงนะฮะ

ผู้ป่วยรายนี้ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็น
เดอร์มอยซิสพบได้ในทุกช่วงอายุ
ผู้หญิงทุกคนควรหมั่นไปตรวจสุขภาพ
รวมถึงพบสูตินบรีแพทย์เพื่อตรวจภายใน
หากพบความผิดปกติจะได้รักษาทันท่วงที
เพราะว่าก้อนนี้โอ้โหมันใหญ่มากแล้ว
น้ำหนักตั้งกิโลกว่าแล้วนะครับ
ค่ะ ก็เนี่ยหมั่นตรวจสุขภาพเป็นประจำ
เฉพาะผู้หญิงถ้าเกิดอายุสามสิบปีขึ้นไปเนี่ย
คือไปตรวจเรื่องเกี่ยวกับมะเร็งปากหมดลูกด้วยนะคะ

ตรวจ อย่างอื่น ตรวจ สุขภาพตรวจอย่างอื่นนั่นแหละค่ะ